ไปเที่ยวกลางคืนอืมเขาให้ปิดกี่โมงคะตอนเนี้ยค่ะ
เขาปิดเนี่ยต้องเที่ยงคืน แต่ เนี่ย ใช่ไม่เกินอยู่ แล้ว
เปิดเกินเที่ยงคืนไม่พอเจอนักท่องเที่ยวในผับนี้เพียบ
และส่วนมากติดคือพบเป็นฉี่สีม่วงอะ มันก็เป็นสารเสพติดแน่ๆ นะคะ โอ๊ยค่ะ
ซึ่งอันนี้นะคะตำรวจเขาไปบุกจับผับดังย่านท่าข้าม
ต้องบอกก่อนว่านักท่องเที่ยวในแออัดเกือบสองร้อยคน
ปัสสาวะปลาเข้าไปหกสิบกว่าคนแล้วลองไปดูหน่อย
ค่ะ
ครับใจเย็นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขอความร่วมมือสักครู่นะครับ ทุกคนใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็นๆนะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพตอนช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะ
ตำรวจกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีค่ะเขานำกำลังไปบุกค้นร้าน เจ็ดสิบเจ็ด
โซไซตี้อยู่ที่ถนนท่าข้ามเขตบางขุนเทียนหลังจากจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็คือมีการคือเขามีการประกาศขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวเนี่ย
เป็นร้อยร้อยคนเลยนะคะตอนที่เข้าไปแล้วก็มีการเข้าไปค้น
ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้าทั้งชายแล้วก็หญิงในร้านเนี่ย
พบว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนนะคะ มีการนำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
พบว่ามีปัสสาวะสีม่วงถึงหกสิบสามคน แล้วในร้านเนี่ย
พบยาเสพติดนะคะเป็นเคตามีนสี่สิบเอ็ดถุง
น้ำหนักประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสองห้ากรัม มียาอี ยี่สิบ เม็ด
มีไอซ์สิบสองถุงน้ำหนักเนี่ย สิบสามจุดสี่ กรัม
แล้วก็ยังมีสุราเนี่ยโอ้โหยี่ห้อต่างมากมาย
พบนักท่องเที่ยวสองคนเนี่ยมีสารเสพติดไว้ในครอบครอง
เป็นของกลางเคตามีนสามถุงน้ำหนัก หนึ่งจุดแปดสอง กรัม
แต่คุณผู้ชมเวลาแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาเขาไปแบบ
ค้นอะไรอย่างนี้ถึงเวลาใครที่มีอยู่กับตัว
จะโยนเลยไงใช่ก็จะโยนทิ้งหมดทีนี้
พอตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงมันจะเห็นภาพเลยว่าตัวยาเสพติดมันจะเกลื่อนอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลยในผับนี้นะคะ ค่ะ
ร้านนี้ค่ะเจ้าของ คนที่แสดงตัวก็คือคุณคมสันแตงฉ่ำอายุสามสิบหกปี
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำการสอบสวนนะคะก่อนจะมีการแจ้งข้อหาว่าเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยังฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่ากทมตามพรบโรคติดต่อด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีการเปิดจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านเกินเวลา
และทำกิจการที่ทำให้เกิดความแออัดด้วย
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินอีกเพราะร่วมกันมั่วสุม
ก็ถือว่าเป็นตัวพรกรฉุกเฉินนั่นแหละค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ามีการ
อันนี้ถือว่าทำผิดในข้อหาที่ทำให้ยินยอมปล่อยประละเลย
การกระทำผิดและมียาเสพติดอยู่ในสถานบริการของตัวเองด้วย
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ล่าสุดตอนเวลาสักประมาณ สิบสามนาฬิกาบ่ายโมงนะคะคุณผู้ชมของวันนี้
ที่สนท่าข้ามเองพันตำรวจเอกเลิศศักดิ์ค่ะ
ภูมิกับสนท่าข้ามท่านเปิดเผยแบบนี้นะ
มีการประสานพยาบาลจากโรงพยาบาลบางประกอบแปดเนี่ย

แล้วจะมีการคุมขังนักท่องราตรีทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ไว้ที่ห้องคุมขังของโรงพักรอสะ
รอฝากขังสารแขวงธนบุรีในวันพรุ่งนี้
ส่วนเจ้าของร้านเนี่ยก็มีการทำการสอบปากคำ

เดี๋ยวจะต้องมีการเรียกเพื่อมาทำการฟ้องศาลต่อไป จริงๆก็มีชาวบ้านเขาไปร้องเรียนด้วยแหละก่อนหน้า นี้ที่เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปตรวจอะว่าที่เนี่ยเปิดสถานบริการผับแบบนี้เกินเวลา ค่ะ